ท่านผู้ชมครับเราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงค่ำนะฮะแถวจังหวัดเชียงรายนะครับ
เป็นพื้นที่ที่เขามีร้านขายอาหารเนี่ยเรียงรายอยู่หลายร้านทีเดียว
แล้วดูนะฮะว่าร้านขายโรตีร้านหนึ่งเนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับ
นี่ฮะ ไฟลุกพลึบขึ้นมาเลยนะครับ คาดว่าแก๊สรั่วฮะ
พ่อค้าขายโรตีกำลังขมักเขม่นทำโรตีให้กับลูกค้าที่ยืนรออยู่นะครับ
อยู่ดีเนี่ยแก๊สมันระเบิดนะฮะ
แถวนี้ก็ตกอกตกใจกันพยายามหาทางช่วยเหลือกันนะครับ
มีพ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นก็มาช่วยกันให้นี่ฮะช่วยกันเข็นรถเข็นขายโรตี
ช่วยกันย้ายรถจักรยานยนต์ที่มีน้ำมัน เพื่อเอาไปให้ พ้นรัศมีของแถวนั้นก่อน
ค่ะ เดี๋ยวลุกลามไปถึงร้านอื่นเดี๋ยวจะยุ่งนะครับ
เพราะร้านอื่นเนี่ยถังแก๊สวางกันอยู่เนี่ย
เห็นไหมต้องเนี่ยวันนี้มาช่วยกันดึงออกมาก่อน
ถังแก๊สทั้งนั้นเลย นะฮะพ่อค้าโรตีถูกไฟคอกบาดเจ็บสาหัสนะครับทุกผู้ชมครับ ใช่ค่ะ
ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปโอ้โหนี่เขาเลยเอามาเตือนภัยกัน
คาดว่าสาเหตุเกิดจากแก๊สรั่วแล้วไฟก็เลยลุกพลึบขึ้นมาเลยนะฮะ ค่ะ